ทีนี้ตามความคืบหน้ากรณีนี้หน่อยนะคะ

ที่บอกว่าได้รับแจ้งผลตรวจโควิดผิดพลาด
เธอไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
แล้วก็อยู่ร่วมกับผู้ป่วยที่ติดโควิดด้วย
ทีนี้พอมันเป็นเรื่องราวแบบนี้มาเนี่ยนะคะ

ก็ไม่ได้มีการออกมาชี้แจงอะไร

ทีนี้มันมีคลิปเสียงของน้องที่โทรศัพท์คุยกับแม่

เดี๋ยวไปฟังเสียงนี้กันก่อนนะคะ ครับ ขนาดแค่เวลาเราประกาศไทม์ไลน์อะแล้วคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้เราอะเขายังกลัวเราเลยอะแล้วนี่ลูกอยู่ห้องเดียวกับเขาอะ แม่ว่าลูกต้องรู้สึกยังไงอะคือเราก็ยอมจนไม่รู้จะยอมยังไงแล้วแล้วเขารับผิดชอบอะไรเราบ้างอะ เลิกพูดเลยนะแบบนี้ค่ะคือลูกไม่โอเคมากๆอะ
มันเป็นความผิดเขาเขาก็ต้องยอมรับไหมอะเขาเขาต้องออกมาขอโทษเราด้วยซ้ำอะ แม่ว่าลูกไม่เสี่ยงหรอ

ขนาดเวลาลูกเผยไทม์ไลน์นะ

แล้วนี่ลูกนอนเตียงข้างเขาอะแม่

เพราะว่าเท่าที่ฟังเสียงนะ

แม่ก็เห็นใจหมอสงสารหมอพยาบาลเหมือนกัน

น้องคนนี้เนี่ยคือน้องธัญพรพินทิสืบ

ก็บอกกับแม่ด้วยความอัดอั้นตันใจนี่แหละค่ะ
ทีนี้ค่ะน้องเนี่ยยังกักตัวอยู่ที่บ้านพักนะ

ให้กับผู้สื่อข่าวของเรา น้องธัญพรเนี่ยเล่าให้ฟังนะ ครับ
บอกว่าไปตรวจเชื้อเก้าเมษา
พอสายของวันที่สิบเมษาเนี่ยสสจเชียงใหม่เนี่ยนะโทรมาหาน้องเลย
แล้วก็ถามชื่อถามนามสกุลสอบสวนไทม์ไลน์
หลังจากนั้นก็แจ้งว่าน้องติดโควิด สิบเก้า
ทีนี้ค่ะ การทำงานหลังจากนั้นคือการประสานกันของเจ้าหน้าที่
เพราะว่าทางสสจเชียงใหม่ก็มีการประสานกับทางโรงพยาบาลศูนย์ลำปางเนี่ย
ให้มารับตัวน้องธัญพรไปรักษาที่โรงพยาบาลลำปาง

ทีนี้ค่ะพอรับตัวไปรักษาน้องก็นอนโรงพยาบาล
คืนสิบคืนสิบเอ็ดเนี่ยนะคะทีเนี้ยวันที่สิบสองเนี่ย
พยาบาลบอกกับน้องนะบอกว่าตรวจประวัติแล้วเนี่ย
ไม่พบชาร์จผู้ติดเชื้อแล้วมีการถามน้อง
บอกว่ามีผลตรวจมีใบผลตรวจยืนยันไหม
ตอนนั้นน่ะน้องถึงเพิ่งไปเช็คผลออนไลน์แล้วพอไปเช็คผลออนไลน์
ก็รู้ว่าอ้าวฉันไม่ได้ติดโควิดนี่ทีนี้ค่ะ
ทางพยาบาลก็เลยย้ายตัวน้องออกจากหอผู้ป่วยโควิดตอนเที่ยงคืน
ให้น้องเนี่ยมาอยู่อีกห้องนึง แล้วพอเช้าของวันที่สิบสามเนี่ย ครับ
น้องก็ตรวจหาเชื้อนะคะรอบนี้ตรวจอีกรอบนึง
ผลออกมาคือไม่ติดเชื้อน้องก็เลยต้องออกจากโรงพยาบาล
แล้วก็มากักตัวที่บ้านทีนี้ค่ะคุณผู้ชม
มันพอผลตรวจออกมาเป็นแบบนี้แล้วน้องเขาก็ตั้งคำถาม

กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นข้อผิดพลาดต่างนานาอะไรเหล่านี้นะฮะ
แล้วก็ตัวเธอก็ถูกบูลลี่จากคนในสังคมอย่างหนักไปแล้ว
หาว่าไปติดเชื้อมาจากไหนไปเที่ยวมา

ถูกต้องแล้วมันมีประโยคที่น้องคุยโทรศัพท์กับแม่
แล้วน้องพูดว่าเอาแล้วคนที่ขอนแก่นล่ะแม่
คนที่กรุงเทพละแม่คือหมายความว่าอะไร
ระหว่างนั้นน้องเขามีเดินทางไงคะ
เดินทางไปทั้งที่ขอนแก่นเดินทางมาที่กรุงเทพ
แล้วทีนี้คนที่พอเขารู้ข่าวตอนแรกว่าน้องติดเชื้อ
มันกลายเป็นว่าร้านเริ้นที่น้องไปใช้บริการก็ต้องปิด

เขาได้รับผลกระทบทั้งเรื่องของค่าตรวจแล้วก็ขาดรายได้ไปด้วย
บอกมันไม่ใช่กระทบเธอคนเดียวมันกระทบเป็นลูกโซ่นะครับ
แต่ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับคุณพ่อของน้องคนนี้นะ
ก็คือนายนรงพินทิสืบอดีตสจลำปาง
และเป็นอดีตผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครลำปางด้วย
ก็ออกมาเปิดเผยเหมือนกันบอกว่าตอนนี้ลูกสาวของเขาอายุ ยี่สิบสอง ปีเนี่ย
ก็กำลังกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ลูกสาวเนี่ยก็โอ้โหหัวจิตหัวใจไม่ดีเลย
คุณพ่อต่อสายวีดีโอคอร์ให้คุยกับน้องได้ไหม
นี่ครับคุณพ่อก็เลยหยิบโทรศัพท์
ให้ผู้สื่อข่าวของเราคุยกับน้องเขาโดยตรงเลย

ใจหนูก็ยังไม่ พอรู้ว่าเป็น

แล้วสิ่งที่หนูทำไปแล้วอย่างเงี้ยมันมันกระทบทุกอย่างเลยกับตัวหนูแล้วก็ร้านค้าผู้ประกอบการคนอื่นๆด้วยค่ะ

ตอนนี้ลูกสาวสภาพจิตใจไม่ค่อยดีเลยนะครับ
ก็อยากให้หน่วยงานรับผิดชอบเหมือนกัน
คำขอท่งขอโทษต่างคำชี้แจงต่างว่าผิดพลาดจากอะไร
ขั้นตอนการตรวจหรือเรื่องของการสื่อสาร
ใช่แล้วคืนนี้มันก็กลายเป็นความกังวลไงคุณผู้ชมว่า
แล้วมันเคยมีไหมกรณีแบบเธอหรือมันมีไหม
การที่ตรวจออกมาแล้วเนี่ยติดโควิดแต่แจ้งผลว่าไม่ติดอย่างนี้
มันจะส่งผลกระทบหนักกว่านี้ไหม
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะ
พยายามสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่สสจเชียงใหม่

แล้วทางสสจเชียงใหม่ก็บอกว่าตอนนี้แจ้งข้อมูลแล้ว
แจ้งข้อมูลไปยังกระทรวงสาธารณสุขให้แถลงเรื่องนี้แล้ว
ดังนั้นเนี่ยทางสสจเชียงใหม่จะไม่มีการชี้แจง
เพราะว่าอยากให้ข้อมูลออกจากแหล่งเดียว
ป้องกันข้อมูลที่มันขัดแย้งกัน
ทีนี้ค่ะทางสำนักสุขภาพที่หนึ่งจังหวัดลำปาง
ก็มีการออกแถลงการผ่านเว็บไซต์นะ
ยืนยันว่าตัวน้องน้องก็ชื่อเล่นชื่อต้นฝนนะคะ
น้องคนนี้ไม่ได้ติดโควิด
แล้วก็ขออภัยครอบครัวรวมถึงสถานที่ที่ถูกพาดพิง
จากเหตุการณ์ครั้งนี้จะปรับปรุงจะแก้ไข

คือถ้าอ่านจากเอกสารตรงนี้นะ
ที่เห็นที่หน้าจอที่คุณผู้ชมได้ดูกันเนี่ย
คือเขาจะระบุแบบนี้
ว่าเกิดความผิดพลาดจากการสื่อสาร ค่ะ
คือไม่ได้ระบุว่าเกิดความผิดพลาดจากการตรวจหาเชื้อ
แต่เป็นความผิดพลาดจากการสื่อสาร

การโทรแจ้งหรือว่าการเอาข้อมูลของน้อง
ออกมาแล้วจะสื่อสารต่อน้องหรือว่ายังไง

แต่ทีนี้มันกลายเป็นการแจ้งผลแบบนี้ค่ะ
ที่ผ่านมาถามว่าเคยไหมกรณีที่ผลออกมามันกำกวม
มีนะแต่เจ้าหน้าที่เขาจะสื่อสารกับคนไข้ว่า
ตอนนี้ยังไม่สามารถบอกผลที่ชัดเจนได้

แล้วเดี๋ยวจะแจ้งผลที่แน่ชัด
ครับเอาเป็นว่าเคสนี้ต้องรอทางหน่วยงานกลางสาธารณสุขเนี่ย
เป็นผู้แถลงด้วยจากการตรวจสอบข้อมูลจากสสจเชียงใหม่นะครับ
แต่ทีนี้ถามว่ามีอีกไหมเคสแบบนี้
คือมีอีกครับคือมีหนุ่มเชียงรายออกมาเปิดเผยคุณ
เขาบอกว่าได้รับผลกระทบจากการแจ้งผลตรวจผิดพลาดเช่นเดียวกัน
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าแปดเมษายน
ผมเดินทางไปตรวจโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลศรีบุรินทร์ที่เชียงราย
ตรวจเสร็จผมกลับบ้านเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้ว
มีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลติดต่อมาแจ้งผล
ว่าผมมีผลเป็นบวกคือติดเชื้อ
ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่จึงนัดให้เข้ารับการรักษา
วันที่เก้าเมษายนสิบโมงเช้า
ไปรักษาที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ผมก็ทำตามทันทีมีรถมารับ
ผมก็เข้ารับการรักษาอยู่ในห้องรักษาร่วมกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ทีนี้ตัวเขาเองอยากจะตรวจสอบผลของเขา

ว่าเขาเป็นผู้ติดเชื้อโควิดหรือเปล่าเป็นผู้ป่วยโควิดหรือเปล่า
ปรากฏว่าพอตรวจสอบไปอ้าวไม่มีชื่อของเขา
ก็เลยให้ทางโรงพยาบาลทั้งสองที่เนี่ย
ที่เขาเข้ารับการรักษาที่เขาไปตรวจอันแรกเนี่ย

ปรากฏว่าผลการตรวจร่างกายของเขา

มีผลเป็นลบแต่ถูกส่งเข้าไป
กักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกับผู้ติดเชื้ออีกคนแล้ว
ทีนี้ทางโรงพยาบาลปล่อยตัวเขาออกมานะ
เพราะว่าวันที่ สิบเอ็ด เมษายนเขาตรวจหาเชื้ออีกรอบ

ตอนนี้นะครับเขาก็ถูกกักตัวอยู่ที่บ้าน
และวันที่ สิบห้า เมษายนคือวันนี้
และ ยี่สิบสอง เมษายนจะต้องตรวจหาเชื้ออีกครั้ง
เขาบอกเขาได้รับผลกระทบยังไงรู้ไหมคุณ
คือตอนนี้ทั้งตัวเขาเองทั้งคนใกล้ชิด
ร้านค้าทั้งคลินิกที่เขาเคยไปได้รับผลกระทบหมดเลย
คนในหมู่บ้านก็โดนพ่วงไปด้วยนะคุณ
คนในหมู่บ้านไปทำงานก็โดนไล่กลับบ้าน
คนในหมู่บ้านไปทำเกษตรกรรมนะครับ
แล้วก็ตอนนี้คืออาชีพในหมู่บ้านคืออาชีพเกษตรกรรม
ไม่มีพ่อค้าแม่ค้ากล้าเข้ามาซื้อผลผลิต

เขาก็เลยตัดสินใจเดี๋ยวถ้าพ้นการกักตัว
เขาอาจจะตัดสินใจแจ้งความดำเนินคดี
ในเรื่องที่เกิดความผิดพลาด

เคสของน้องผู้หญิงเป็นของเชียงใหม่
เคสนี้เป็นของเชียงราย
ก็ต้องตรวจสอบว่าความผิดพลาดเกิดจากขั้นตอนไหนกันแน่